นี้มาดูสัตว์น้อยน่ารักอย่างน้องหมาหน่อย

หมาชีวาว่าตัวนี้มันดูเหมือนว่า
มันสามารถสัมผัสพลังงานบางอย่างจากรูปของคุณย่าได้ค่ะ

หมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าตะโก้นะ

มันยืนจ้องมองรูป

ถ้าโก้พูดได้โก้คงบอกว่าโก้สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง งานนี้ต้องให้หมอปลามาไหม?
โก้บอกโก้รู้สึกไม่ดีโก้จะอาเจียน โก้หาว เฮ้ยมันคนละอาการแล้ว อันนั้นของหมอปลาเขา โอ้ย โก้หาว

เออบางคนก็คือเชื่อว่าหมาเนี่ยจะเห็นวิญญาณหรือว่าจะสัมผัสถึงพลังงานลี้ลับบางอย่างได้จริง
เออบางคนก็ขำไปถึงความน่ารักของน้องโก้
หมาที่บ้านคุณผู้ชมใครเลี้ยงอยู่แล้วมีลักษณะแบบนี้บ้างไหม
แมวมันเป็นไหมแบบนี้เวลาที่ดูรูปหรือว่ามีอาการแบบแปลกอะ

เอาเป็นว่าหมาบ้านนี้สัมผัสอะไรบางอย่างได้แหละ
ยังไงก็ขอบคุณเจ้าของคลิปทีตั๊กกี้ด้วยนะ